มีคุณแม่ท่านหนึ่งอยู่ที่อุดรธานีต้องอัดคลิปไลฟ์
เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบ
เรียนอยู่ชั้นปหกเพิ่งย้ายโรงเรียน
คุณแม่บอกย้ายไปได้ไม่เท่าไหร่นะฮะ
ถูกคนที่โรงเรียนเนี่ยจะเป็นเพื่อนหรือเป็นรุ่นพี่ก็แล้วแต่เนี่ย
ซ้อมจนบาดเจ็บเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อรับสุข

เป็นผู้ปกครองเห็นลูกถูกตีแบบนั้น
คำพูดของรองผอเบา

ที่กระทบจิตใจคนเป็นแม่อย่างมากคือ
แม่ต้องยอมรับนะ

มันมีทุกโรงเรียนหรอกมันมีบ่อยพร้อมว่าซั่น

โรงเรียนนักเรียนตีกันรุนแรงขนาดนั้นบ่มีมาตรการป้องกันอีหยังเลย
มีแค่บอกผู้ปกครองทำใจ แล้วก็ยอมรับมันเตรียมพร้อม
ที่ว่าลูกเขาต้องเกิดขึ้นตลอดเวลา
นี่คือความเว้าของรองผอ.
เว้าเนาะ แต่ว่าท่านผอแกก็ดีอยู่ดอกแกว่าแกจะดำเนินคดีให้อยู่

ลูกชายถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนี่ก็ช้ำแล้วนะฮะ
เจอคำพูดของรองพอโรงเรียนนี้ยิ่งช้ำเข้าไปอีกนะฮะ
บอกว่าให้ยอมรับนะการตีกันแบบนี้โรงเรียนมันมีบ่อย
ต้องยอมรับและเตรียมพร้อมที่ลูกเราเนี่ย

เธอบอกนี่คือสิ่งที่รองพอบอกเหรอนะฮะ
แต่ว่าพอเนี่ยบอกเดี๋ยวจะจัดการจะดำเนินคดีให้นะฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะฮะเธอบอกว่าเธอมีลูกชายนะครับ
สมมุติชื่อน้องเอนะครับอายุสิบเอ็ดปีนะครับ
เรียนอยู่ชั้นปหกนะครับ ที่อุดรธานี

ย้ายมาอยู่โรงเรียนประถมชื่อดังประจำอำเภอหนองหาน
บอกถ้าบอกใครเนี่ยจะเอาให้หนักกว่านี้อีก จนกระทั่งวันที่เจ็ดสิงหาคม
ลูกชายถูกเพื่อนในห้องทำร้ายร่างกายอีกคราวนี้แก้มบวมอีกนะฮะ
ใบหูด้านซ้ายก็เขียวช้ำก็พาไปหาหมอนะครับเพราะว่าหูเป็นหนองนะครับ
เค้นถามลูกชายบอกถูกเพื่อนเนี่ยทำร้ายในห้องเรียนถูกทำร้ายตั้งแต่มาเข้าเรียนอาทิตย์แรกด้วยซ้ำ
ทำให้ลูกเนี่ยจากเด็กร่าเริงกลายเป็นซึมเศร้าเก็บตัวนะฮะชอบอยู่คนเดียว
จนแม่เนี่ยต้องเครียดไปด้วยนะครับไปถามที่โรงเรียนได้คำตอบว่าไม่มีอะไรน่าตกใจ
มันเป็นเหตุที่มีประจำอยู่แล้วแถมทางโรงเรียนเนี่ยยังขู่ว่าถ้าไปแจ้งความทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียหาย
แม่ก็จะถูกแจ้งความกลับเหมือนกัน นี่คุณแม่ก็นี่ฮะเห็นลูกเนี่ยแบบเห็นไหมดูซึมเลย
พอมารู้ก็บอกแม่ขอโทษนะ ส่วนที่ให้ลูกย้ายมาโรงเรียนนี้นะครับ
คุณแม่ของน้องเอบอกว่าเนื่องจากสามีทำงานอยู่ที่กรมทางหลวงแล้วต้องย้ายมาอุดรธานีเมื่อปีที่แล้ว
ก็เลยพาลูกกับเมียเนี่ยมาอยู่ด้วยโดยลูกชายย้ายโรงเรียนมาจากกาลสิน
ก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอหนองหานอุดรธานีเห็นว่าโรงเรียนนี้มีห้องที่สอนพิเศษภาษาอังกฤษเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง
เลยอยากให้ลูกเนี่ยเข้าเรียนที่นี่ค่าเทอมแพงก็ยอมแต่กลับถูกทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้ก็ตัดสินใจไปแจ้งความแล้วนะครับแล้วก็จะให้ลูกเนี่ยย้ายออกจากโรงเรียนนี้ครับ
วันนั้นถ้าลูกหนูไม่ได้โดนกำปั้นไม่ได้โดนไม้ไม้ไม่ได้โดนอย่างอื่นแบบว่าเป็นสนับมือเป็นมีดอย่างเงี้ย
ต้องโดนหนักกว่านี้ ซึ่งทางโรงเรียนไม่มีมาตรการป้องกันเลยเหรอ นี่คุณ
ติชาวนะฮะไปคุยกับคุณแม่ของน้องนะคุณแม่น้องนั่งหันหลังอยู่คุณพ่อคุณแม่
ก็ต้องไปถามทางโรงเรียนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อบ่ายสามวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับ
เป็นช่วงเปลี่ยนคาบเรียนขณะที่น้องเอนั่งทำการบ้านอยู่
คู่กรณีของเด็กชายเอเนี่ยเอาไม้มาแห่ ฝั่งเด็กชายเอก็เลยเอามือปัด
แล้วก็ชี้หน้าต่อว่าเพื่อนไปนะครับเด็กทั้งสองคนก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วคู่กรณีก็เลยชกหน้าของเด็กชายเอตอนนั้นมีครูเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปแยกแล้วนะครับ
แต่เด็กสองคนเนี่ยท่านผอบอกว่ามาทะเลาะชกต่อยกันอีกครั้งหนึ่ง
หน้าอาคารเรียนหลังเกิดเหตุผู้ปกครองของเด็กคนก่อเหตุ
ก็ได้พาลูกชายไปขอโทษเด็กชายเอแล้วยืนยันว่าทางโรงเรียนมีกฎระเบียบ
มาตรการในการดูแลนักเรียนแต่ฝั่งของผู้ปกครองของเด็กชายเอเนี่ยไม่ยอมฟัง
ต้องการให้ครูประจำชั้นเนี่ยมาขอโทษด้วยแต่วันเกิดเหตุครูประจำชั้นเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งวันนั้นเนี่ยท่านผอบอกว่าคิดว่าน่าเรื่องจะจบแล้วนะฮะ
แต่ทางผู้ปกครองเนี่ยไปไลฟ์อีกนะครับทำให้มีประเด็นเกิดขึ้นมา
เดี๋ยววันจันนี้จะนัดผู้ปกครองแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาไกลเกลี่ยเพื่อหาทางออกกันอีกครั้งหนึ่ง
จะให้ผมลงโทษใครอะไรเนี่ยต้องให้ผมถามก่อนสืบก่อน
มันก็จะลงไปตามระเบียบใช่ไหมล่ะอันนี้คือระเบียบกระทรวงเขาเป็นอย่างนั้น
ลงโทษภาคทันอะไรก็ว่าไปแต่เขาไม่ฟังคนที่เป็นพ่อพ่อเนี่ย
พ่อโอเค พูดพอจะรู้เรื่องอยู่แต่แม่เขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะจะพูดหนักมาก
สำหรับความคิดผมนะแต่ไม่อยากพูดออกสื่อ

ทีนี้ความต้องการคือความต้องการเขาอยากให้ ครูประจำชั้นขอโทษ
แค่นั้นเองผมไม่คิดจะเอาความอยู่แล้วแต่ผมปรึกษาทนายเพราะผมเผื่อ เหลือเผื่อขาด

ท่านผอบอกจะให้มาเจรจากลายเกลี่ยวันจันทร์นะฮะ
ก็เราก็เลยไปถามคุณพ่อคุณแม่ของน้องเออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คุณพ่อคุณแม่น้องเอบอกมันเลยจุดจะมาขอโทษแล้ว
แจ้งความเรียบร้อยแล้วก็อยากให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเข้ามาตรวจสอบโรงเรียนแล้วก็ผู้บริหารของโรงเรียนนี้ด้วย
ฉัน ที่ผมว่าโรงเรียนรังแกฉันเพราะอะไร เด็กที่ทำร้ายวันนี้ถ้าเคลียร์กันจบ มันก็คิดว่าต่อไปไม่มีอะไร ต่อไปมันก็จะทำอีก มันเป็นความเคยชินครับ โรงเรียนจะปลูกฝังให้เด็กเป็นอย่างนั้นโดยอัตโนมัติ ต่อจริง ๆ นะครับ ผมกล้าพูดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์